มาที่เรื่องเกษตรทำเงินของเราในวันนี้นะครับ
ที่จังหวัดปราจีนบุรีเขามีการทำปุ๋ยที่ไม่เหมือนใคร
เอาไว้ใช้เองเอาไว้ขายก็สร้างรายได้ดีเหมือนกัน
ติดตามกันเลยในช่วงเกษตรทำเงิน
มากันที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านท่าคอยตำบลเมืองเก่า
บอกเลยว่าชาวบ้านที่นี่เขาทำปุ๋ยไส้เดือนขึ้นเอง
สร้างรายได้ดีแล้วทำปุ๋ยเนี่ยเอาไว้ใช้ในนาข้าว
แล้วก็พืชผลทางการเกษตรนี่ก็สร้างรายได้

หรือมูลของไส้เดือนเขาบอกว่าขายได้
ขายดีขายหมดเลย
เอามาร่อนแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ

พร้อมกับพี่สาวนางจิรพรศรีทอง

เป็นคนที่เริ่มตั้งกลุ่มเปิดฟาร์ม

สนใจดิ ไหนสร้างรายได้ดีเหรอ
เลี้ยงมั่งเด้ สอนด้วย ทำมั่ง

ได้ครับเขาก็สอนให้กับคนในชุมชน

ปุ๋ยจากไส้เดือนอย่างจริงจัง

พ่อพันธุ์มาเลี้ยงในกระมังพลาสติก
แล้วใส่กากใยมะพร้าว
เขาบอกว่าไอ้กากใยมะพร้าวเนี่ยอันนี้คือส่วนประกอบหลักเลยนะ

เพื่อรองน้ำปัสสาวะของไส้เดือน

เวลาขายแยกขายสองส่วนนะ
ส่วนเป็นน้ำเนี่ยไอ้น้ำปัสสาวะของไส้เดือนเนี่ย
ขนาดสี่กิโลกรัมเขาขายได้ร้อยบาทนะ
ส่วนมูลเนี่ยขายถุงละสิบบาท เดือนนึงนะโอ้โห สามพันถึงห้าพัน ค่ะ เป็นไง
ไม่น้อย ได้มาแบบง่ายอะแล้วมันมาตลอดไงคุณชิสา
ได้เป็นประจำในทุกเดือนคุณผู้ชมลองนึกดูแปลงผักของชาวบ้าน
แล้วก็ของคุณผู้ชมท่านได้ปุ๋ยไส้เดือนดินแล้วก็โอ้โห
มันจะเจริญงอกงาม ดูพืชผลทางการเกษตรเขา เนี่ย สดเขียวใบชูช่ออะไรแบบเนี้ย
นี่คือหลักฐานชั้นดีว่าปุ๋ยไส้เดือนมันดีจริง อะ ค่ะ
คุณผู้ชมถ้ามีโอกาสสนใจนะอยากสั่งซื้อ
เบอร์โทรเราขึ้นให้แล้วโทรไปสอบถามได้ราคงราคาหรืออยากจะทำหรือผลิตปุ๋ยไส้เดือนเอาไว้ใช้เอง
ได้เลยเห็นไหมพี่เขาก็ทำง่ายอย่างที่ฉันเนี่ยเพิ่งจะเริ่มปลูกต้นไม้ที่ระเบียงคอนโด

เขาก็แนะนำว่าให้ใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนนี่แหละ

ดิน เดี๋ยวผมจะไปดูที่คอนโดคุณนะ ค่ะอะเห็นไหม
มันมาจากธรรมชาติดีแบบนี้ก็ทำเงินได้ด้วยนะคะ